สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างอุ้มลักขณานะคะ
หลังจากที่ออกมาประกาศผ่านสื่อเลยว่าตอนนี้สถานะไม่โสด
เพราะว่ามีหวานใจคนใหม่เป็นนักธุรกิจนอกวงการแล้ว
ก็เจอกระแสดราม่าเล่นงานเข้า
งานนี้เจ้าตัวก็เลยขอใช้พื้นที่ส่วนตัวนะคะในการชี้แจงว่า
ไม่เคยคิดที่จะแย่งสามีของใครค่ะ
ซึ่งอุ้มลักษณะก็เลยขอใช้พื้นที่ในโลกโซเชียลชี้แจงอย่างเป็นทางการครั้งแรก
หลังจากที่ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่

เมื่อฝ่ายชายเคยมีครอบครัวมาก่อนหน้านี้แล้ว
โดยเธอยืนยันว่าช่วงเวลาที่สารสัมพันธ์กับบอลกฤษณะ

และเธอเคยพบหน้าลูกสาวของแฟนหนุ่มตั้งแต่แรก
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องแย่งสามีของใครแน่นอน
ไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
และขอให้เห็นใจทายาทของฝ่ายชาย
ที่ต้องมาเจอข่าวกระทบกระเทือนจิตใจทั้งที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ
ทั้งนี้ยังขอบคุณไปถึงพี่ชายคนสนิทอย่างเสนาหอย
ที่ดีใจและก็ดีใจที่ตัวเองนั้นเป็นแรงบันดาลใจ
ให้พิธีกรอารมณ์ดีได้ลดน้ำหนัก
และถึงแม้จะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อ
ก็ยังรักแล้วก็ยังคงเคารพกันเหมือนเดิมค่ะ